ไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะตำรวจเนี่ยตามไปรวบตัวลูกชายของดาบตำรวจซึ่งมีอาการทางประสาทค่ะเอาปืนมาควงแล้วยิงใส่ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไปสามคนค่ะ
แล้วเขาก็ผลักหนูเข้าไป แล้วมันยิงมาปั้ง
เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะคุณผู้ชมค่ะคนคนหนึ่งที่ขาดสติแล้วเอาปืนมาควง
แล้วยิงไปทั่วเลยคุณนัทพงศ์ชาวบ้านเนี่ยโดนบาดเจ็บไปสามคน
ภาพอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดหลังหนึ่งที่บันทึกภาพเอาไว้ได้ตอนที่ ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะเอาปืนมาแล้วยิงกราดไปใส่กลุ่มชาวบ้าน
ในชุมชนหลังวัดพระพลามอำเภอเมืองนนทบุรีวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตรงนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปเนี่ยยังเห็นกระสุนปืนปลอกกระสุนปืนเนี่ยตกกระจายอยู่เกลื่อนพื้นเลยค่ะ
ตรงพื้นเนี่ยมีกองเลือดอยู่อีกหลายจุดด้วยเหมือนกันนะคะ
ชาวบ้านได้รับบาดเจ็บไปสามคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าตอนนี้ปลอดภัยแล้ว
มีสุนัขถูกลุกหลงเจ็บไปด้วยหนึ่งตัวค่ะ
ทีมข่าวไปต่อค่ะไปที่บ้านผู้ก่อเหตุก็ไม่เจอใครในบ้านโอ้โหนี่ดูค่ะ
โอ้โหชาวบ้านไม่รู้อีโน่อีเหน่โดนนะคะสุนัขไม่รู้อีโน่อีเหน่โดนไปด้วยค่ะ
ไปที่บ้านผู้ก่อเหตุก็ไม่มีใครอยู่ที่บ้านชาวบ้านบอกว่าย้ายออกไปตั้งแต่คืนวันนั้นแล้วค่ะ
ส่วนนางสาวยุพินหนึ่งในคนเจ็บที่โอ้โหโดนกระสุนเข้าไปที่ศีรษะบอกเธอเนี่ย
วันนั้นนั่งพิงถังน้ำแข็งอยู่แล้วได้ยินเสียงปืนหันไปดูเท่านั้นแหละ
กระสุนเฉียดศีรษะเป็นแผลที่เห็นอยู่เนี่ยเย็บถึงแปดเข็มนะคะ
คือถ้าหลบไม่ทันเธอบอกไม่น่าจะรอดค่ะ
ตรงจุดเกิดเหตุยังมีเด็กอีกสองคนกำลังจะเดินออกจากบ้านด้วยนะคะ
โชคดีที่อีกคนนึงที่บาดเจ็บเหมือนกันเขาเอาเท้าถีบเด็กเข้าไป
ไม่งั้นเด็กก็จะถูกยิงไปด้วยค่ะ
คนก่อเหตุเนี่ยอุกอาจมากนะคะยิงสาดรัวแล้วก็ยังไม่พอถอยไป
ไปเปลี่ยนแมกกาซีนอันที่สองรัวยิงต่ออีก
ตำรวจเนี่ยผ่านมาสองวันแล้วเธอบอกว่ายังไม่เรียกไปสอบปากคำเลย
แต่ตัวเธอเองเนี่ยจะตามเรื่องนี้และเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
เขาเดินมาตรงสายไฟฟ้าตรงนี้แล้วเขาก็ยิงเลยสาดอย่างเดียว
ได้ยินเสียงนัดหนึ่งหนูก็เลยหันอย่างนี้
แต่ถ้าหนูไม่หันมันก็เข้านี่หนูเลย
โอ้โหนี่น่ากลัวมากจริงนะคะ
ชาวบ้านที่อยู่ตรงข้ามบ้านผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาบอกว่า
มันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มีเหตุการณ์แบบนี้
วันที่แล้วผู้ชายคนนี้ก็เคยเอาปืนออกมายิงหน้าบ้านตอนกลางดึกอะค่ะ
ยิงไปสองนัดตอนนั้นเนี่ยเขาก็รีบวิ่งออกมาจากบ้าน
ตะโกนถามว่ายิงทำไมคนก่อเหตุบอกไม่รู้ใครด่านะคะ
ตอบนะบอกไม่รู้ใครด่าวันนั้นเนี่ยนะคะ
ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนเอาไปนะคะจนกระทั่งวันที่ก่อเหตุเนี่ย
เขาก็ออกมาตะโกนถามอีกก็เท่านั้นแหละ
พอโดนตะโกนถามผู้ก่อเหตุก็ยิงกระหน่ำ
มาทางตัวเขาทันทีค่ะ
ก่อนหน้าที่มันจะไปยิงตรงนั้นอะ กี่วัน ประมาณสองวันวันวันสองวันนะ
มันมายิงอย่างนี้ก่อนผมก็เลยวิ่งออกมาว่าจากบ้านว่า
เอ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย บอกไม่รู้ใครด่าผมพี่
บอกยิงอย่างนี้ไม่ได้มันมีลูกหลานคนกงแก่อยู่
เข้าบ้านไปเลย แล้ววันที่มันยิงอะ
มันยิงเข้าไปตรงนู้นเนี่ยมันยืนยิงตรงเสาไฟฟ้านู่น ใช่แล้วพวกผมอะตะโกนออกมาเฮ้ยใครยิงวะ ผมข้ามเข้ามานั่นแหละน้องผมนำหน้ามามันยิงมาทั้งผมเลยแล้วลุงก็พูดว่าเนี่ยพ่อบอกว่าจะออกไปยิงคนแปลกหน้า
ก็อ้างว่าก่อนเกิดเหตุเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับภรรยา
แล้ววัยรุ่นแถวนั้นเหมือนกับพูดพูดจารักษณะล่วงเกินภรรยา
ก่อเหตุก็เลยไม่พอใจไปเอาปืนพ่อมาแล้วสาดกระสุนรัวยิง
คือยิงไปมั่วเลยสิบเก้านัดเนี่ยค่ะโดนคนไปสามโดนหมาไปหนึ่งนะคะ
ส่วนประเด็นเรื่องอาการทางจิตเวทครอบครัวเอาเอกสารมายืนยัน
ว่าเขาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าตั้งแต่อายุ สิบแปด
ตำรวจก็ยืนยันไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนนะคะไม่ได้เข้าข้างผู้ต้องหาที่เป็นลูกตำรวจ
เพราะว่าวันเกิดเหตุก็จับกลุ่มดำเนินคดีเลยจับตามหลักฐาน
เบื้องต้นตำรวจนะคะคุมตัวไปฝากขังศาลจังหวัดนนทบุรีแล้ว
และแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ก็ถูกดำเนินคดีสี่ข้อหาค่ะคุณผู้ชมข้อหานักเลย
พยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนเข้าไปในเมือง
โดยไม่มีเหตุอันควรยิงปืนในที่สาธารณะ
และครอบครองอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาตค่ะ